คุณผู้ชมครับแล้วที่บอกว่าเดี๋ยววัคซีนจะเข้ามา
เริ่มเข้ามาล็อตแรกประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์
คำถามคือใครได้ฉีดก่อน
ที่เราที่เราบอกว่าเรายอมมาถึงปั๊บเนี่ย
จะให้ฉันเป็นหนูทดลองยาฉันก็ยอมฉันอยาก ฉีด ใช่
แต่เขามีลำดับว่าจะให้คนกลุ่มไหนฉีดก่อนฉีดหลัง
เดานะต้องเป็นทับหน้าถูกไหมใช่ไหมคะ
บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคคลในพื้นที่เสี่ยงต่าง
เอามาดูว่าคุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มแรก
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่จะเอาเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือไม่
แล้วก็บอกว่าจะเอามาฉีดให้กับประชาชนฟรีเนี่ย
คอรมอเขามีการประชุมกันมีมติจัดลำดับการฉีดแล้วนะ
แต่ละหนึ่งคนเนี่ยจะมีการโดนฉีดไปสองโดสห่างกันสักประมาณสี่สัปดาห์
ก็คือประมาณสักหนึ่งเดือนนะฮะ
ล็อตแรกส่งเข้ามากุมภาพันธ์สองแสนโดสก่อน
กลุ่มแรกที่จะได้ฉีดก็คือมีบุคลากรทางการแพทย์
สาธารณสุขด่านหน้าอย่างที่ปุ้ยบอกไปอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านคืออสม นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ภาคสนามในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่สีแดงเข้ม ครับ
เลือดหมูนะสมุทรสาครมรยองชนบุรีเนี่ยสองหมื่นคน
กลุ่มเสี่ยงติดเชื้อที่มีภาวะแทรกซ้อนสูงและกลุ่มจำเป็นอื่นๆรวม หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
อันนี้กลุ่มแรกไปก่อนในเดือนกุมภาพันธ์
ถัดมาวัคซีนจะเข้ามาอีกแปดแสนโดสในเดือนมีนาคม
จะฉีดให้เข็มที่สองกับกลุ่มแรก สองแสนโดส
แล้วที่เหลือหกแสนโดสจะฉีดให้กับกลุ่มอื่นด้วย
ใช่ค่ะคือคนหนึ่งเนี่ยต้องฉีดสองโดสสองเข็มถูกไหมคะ
แล้วเข็มแรกกับเข็มที่สองเนี่ยต้องห่างกันสักประมาณสี่สัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือน
ส่วน หกแสน โดสในล็อตที่สองเข้ามาเนี่ยฉีดให้กับกลุ่มในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แล้วก็จังหวัดชายแดนตามแนวภาคตะวันตกภาคใต้และบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ
รวมทั้งอสมที่เหลืออีก หกหมื่น คน
และกลุ่มติดเชื้อภาวะแทรกซ้อนสูงจำนวนอื่นอีกรวมแล้ว ห้าแสนสี่หมื่น คน
อันนี้คือล็อตที่สองนะครับ
วัคซีนล็อตที่สามมาในเดือนเมษายนจำนวนหนึ่งล้านโดส
นำไปฉีดให้กับกลุ่มที่สองก่อนเป็นเข็มที่สองไง
ก็คือหกแสนโดสที่เหลือสี่แสนโดสก็จะไปฉีดให้กับบุคลากรอื่น

แล้วก็จะทยอยฉีดให้กับบุคคลที่เหลือแล้วก็กลุ่มประชาชนต่อไปนะครับ
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีจัดซื้อวัคซีนเพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดส
รวมทั้งฉีดวัคซีนที่จะนำมาใช้กับคนไทยอีกในปีนี้คือ สองพันห้า
จำนวนทั้งหมดทั้งมวลหกสิบสามล้านโดส
สามารถฉีดให้กับคนไทยได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรทั้งหมด
ถามว่าครึ่งหนึ่งทำไมเพราะว่า๑คนต้องฉีดสองโดส
ห่างกันหนึ่งเดือนก็เลยต้องได้เท่านี้ก่อน
แต่ถ้าเกิดเอามีการเข้ามาอีกปุ๊บก็สามารถจะฉีดเพิ่มเติมได้
เปิดให้จองยังไง ใช่

แล้วราคาต่อเข็มเนี่ยเป็นราคาที่

ถ้าเกิดว่าในภาคเอกชนที่ให้สิทธิ์เขา

ก็เป็นความสามารถในการเข้าถึงนะ
ทางเรื่องการพยาบาล